หมดเอาล่ะไปกินกันต่อเนื่องดีกว่านี่ไปทานไอศครีมกันบ้าง
สำคัญใส่นมเยอะด้วย ไปดูกันครับ
นี่ไงจุดขายไอศครีมรถเข็นเจ้านี้อยู่ที่ภาชนะที่ใส่ก็คือเจ้ากะลามะพร้าว
ร้านอื่นเขาส่วนใหญ่จะใส่ถ้วยพลาสติก

แต่ว่าร้านนี้เจ้าของร้านเขาเป็นคนช่างสังเกต

ไปดูพี่เจ้าของร้านเขายืนยันหน่อยว่ามันขายดีขนาดไหนกันละเนี่ย
เห็นนักท่องเที่ยวชาวจีน ชาวจีนเขาชอบกินไอติม ชอบกินน้ำมะพร้าว
ก็เลยลองเอาไปซื้อมะพร้าวมาเป็นมะพร้าวเผาครับ
แล้วก็ขูดเอาเนื้อมัน พอดีเห็นกะลามว่างๆก็เลย ลองเอามาใส่ไอติมดู
นี่ไงโอ้โหผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งคือ
ไอศครีมที่ใส่ในกลามะพร้าวเนี่ยนะจริงร้านอื่นเขาก็มีเหมือนกัน
แต่ผมบอกว่าร้านนี้เนี่ยแตกต่างจากร้านอื่น
คุณลองดูภาพไปด้วยนะครับเขาเอามาใส่แล้วเนี่ย
รูปร่างหน้าตาของเขาแล้วก็ท็อปปิ้งของเขามีเยอะมากจริง
มีเชอรี่ด้วยรถเข็นร้านอื่นอาจจะไม่มีเอาพูดตรง
แต่ของเขามาแบบจัดหนักจัดเต็มแล้วมันวางเรียงราย
เหมือนไอศกรีมที่ขายตามห้างสรรพสินค้าเลยแล้วมันดูดีไง

ท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาเลยแวะเวียนไปอุดหนุนนะครับ
ราคาถ้วยหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณสามสิบ

คือถ้าไปเทียบกับรถเข็นร้านอื่นอาจจะแพงกว่านิดหน่อย
ก็คือยี่สิบบาท ประมาณนั้น
แต่ว่าพอแพงขึ้นมานิดนึงแต่คุณได้คุณภาพที่มันดีกว่า
แล้วก็มะพร้าวที่เข้ามาเป็นมะพร้าวเผา
พอมันเผาแล้วเนี่ยมันจะหอมไง

ถูกต้องพอมาทานกับไอศครีมนะครับ

แล้วก็สายนม
ดิฉันว่าวันนี้คุณปวดหัว
คุณผู้ชมก็บอกปวดหัวมียาแก้ปวดไหมฮะ